สีนะใช่ไหมเดี๋ยวจะไปกินกันไปกินอะไรไปกินขนมจีนเส้นสด
เขาบอกว่าที่นี่น้ำยาเพียบเลยครับ คุณต้องรีบไปเลยนะ
เอาจริงผมจะบอกให้ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องขนมจีน
ร้านขนมจีนอร่อยเยอะมาก คุณชนะไปพิสูจน์ความอร่อยมาแล้ว
ถูกต้องฮะส่วนร้านนี้ผมยังไม่เคยไปแต่อยากแนะนำให้ลองไปทานกันดูนะครับ
ที่ร้านขนมจีนเมืองคอนเส้นสดตั้งอยู่ที่ซอยพานยมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้านหน้าอยู่ตรงไหนเขาขายอยู่แถวบริเวณด้านหน้าวัดพระธาตุนครศรีธรรมราช
หาง่ายอะใครก็ไปกลับไหว้พระธาตุที่นั่นอะ
ใช่ไหมล่ะแล้วบรรยากาศร้านโปร่งโล่งสบายคุณกราบไหว้เดินให้ทั่ววัด
เสร็จปั๊บหิวก็มากินตรงนี้เขาบอกว่าเก้าอี้เยอะมาก
ไม่ต้องกลัวคนเยอะจะไม่มีที่นั่งมีจ้ะ
แล้วเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เส้นสดเขาเอากันไกลตัดเลยนะ
ให้ขาดเลยชับเออเส้นมันยาวไงจะได้ไม่ดีดเข้าตา
น้ำยาปูม้าโอ้โห เยอะจังเลยค่ะ

แล้วดิฉันเห็นมันมีพวกที่กินเคียงกันด้วยเยอะแยะเลยนะ

แล้วจะเป็นผักที่คุณบางทีไม่คุ้นเคยอะเป็นผักที่มีเฉพาะที่นครศรีเท่านั้นของทางภาคใต้เท่านั้นคุณดูชุดผักเขา
ที่สำคัญ ทาน พวกนี้ ไอ้น้ำ ยงน้ำยาเนี่ยมันจะมีความเผ็ดใช่ไหมสั่งหมู ทอดมาด้วย สมและ นี่คือร้านเมืองพลอยซึ่งสมแล้ว คุณชิ คาวะเนี่ยต้อง ไปลองร้านนี

แล้วไข่ต้มก็ได้นะ อืม แล้วแต่
นะแล้วดูเส้นเขานี่ทำแบบสด
คุณผู้ชมคุณไปคุณไม่ต้องไปล้วงเองนะ
ลงไปไม่ใช่ไปถึงหน้าร้านหรอกเฮ้ยฉันสดจริงเปล่า
เอามือไปล้วงไม่ต้อง มันตกไปเออ
ร้านนะครับเขาขายราคาไม่แพงเอาไปดูกันได้มีชุดเล็กชุดใหญ่ให้เลือกกัน
เขาบอกว่าสั่งเนี่ยนะเป็นจานก็ได้สี่สิบบาทก็มีเหมือนกันขาย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกาเปิดบริการทุกวัน
อยากตามคุณมุมมามไปมุมมามซะหน่อยเลย
นครศรีขึ้นชื่อขนมจีนจริง โอ้โหเห็นแล้วอยากกินขนมจีน